การนี้ค่ะโรงพักวังเจ้าจังหวัดตากอะค่ะมีคุณพ่อไปบอกกับตำรวจว่า
ลูกสาวอายุห้าสิบสองนะคะหายตัวไปสองเดือนแล้วติดต่อไม่ได้
สงสัยว่าลูกสาวถูกฆ่าฝังดินอยู่ที่บ้านของสามีครับ
ตำรวจก็ถามว่าแล้วพ่อรู้ได้ยังไง
พ่อบอกว่าหลานสาวฝันฝันว่าลูกสาวพ่อถูกฆ่าฝังดินอยู่ในไร่ของสามี
ใกล้สวนพริกสวนมะเขือแล้วพอลองไปขุดดินดูเนี่ยนะ
อ้าว เจอ เจอเหมือนกับชิ้นส่วนฟันกรามเจอเหมือนกับเส้นผมคน
แต่ไม่เจอศพก็เลยคาดว่าศพอาจจะถูกย้ายไปแล้วหรือเปล่า ครับ
แล้วตำรวจก็เลยไปตรวจสอบให้จริงนะคะเนี่ยค่ะคุณพ่อในทึ่งปิงคอร์ดอายุแปดสิบเอ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรบอกว่าลูกสาวชื่อว่านางปรานีอินทิมาอายุห้าสิบสี่ปี
หายตัวไปสองเดือนกว่าแล้วอะค่ะกลัวว่าอาจจะเสียชีวิต
ถูกฝังดินอยู่ที่สวนลำไยของสามีที่ชื่อว่านายอนุชาคำพาอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งอยู่ที่หมู่สี่ตำบลนาโบดตำรวจเขาเลยไปตรวจสอบให้นะคะ
ก็มีญาติไปกันห้าสิบกว่าคนมาจากกำแพงเพชรน่ะนั่งกระบะกันมาเจ็ดคันนะคุณผู้ชม
เขาแบบลงขันออกค่าน้ำมันกันมานะเพราะว่าอยากรู้ว่านางปรานีถูกฆ่าฝังดินอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่า
เนี่ยค่ะสวนลำไยแล้วก็มีปลูกมะนาวด้วยนะ พื้นที่สวนตรงนี้ห้าไร่ได้ อืม
แล้วมันมีเนินดินต้องสงสัยอยู่ข้างเพิงพักกลางสวนเลย
ก่อนหน้านี้ญาติญาติบอกว่าได้เดินหาได้ใช้เหล็กแหลมทิ่มดูที่บริเวณเนินดิน
แล้วมันผิดปกติเพราะมันมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมา
ก็เลยเอาจอบมาขุดค่ะแล้วมันเจอจริงคุณผู้ชมเจอเป็นแบบ
ฟันกรามสองซี่เจอเส้นผมสีดำยาวจำนวนนึงนะคะ
แล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าติดอยู่ที่เส้นผมก็เลยเนี่ยประสานตำรวจขอ
จากชาวบ้านช่วยกันหน่อยเปิดหน้าดินขุดไปลึกสักเมตรหนึ่งขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆไม่เจอศพแต่เนี่ยค่ะเจอเส้นผมแบบนี้เยอะเลยนะ ผมเป็นกำเลยนะ
คุณพ่อในทึ่งเนี่ยค่ะบอกว่าลูกสาวแต่งงานอยู่กินกับนายอนุชา
แล้วย้ายมาที่จังหวัดตากปีกว่าแล้วนะคะ
ทั้งคู่ชอบดื่มเหล้าดื่มทีไรทะเลาะกันเป็นประจำ
แต่ฝ่ายชายชอบลงไม้ลงมือชอบตบตีภรรยา
ชาวบ้านเขาก็รู้กันดีเพราะว่าเห็นคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยตีกันบ่อย
เนี่ยค่ะนางปรานีหายตัวไป
ก็โทรศัพท์ไปหาหลานสาวที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพก่อนจะหายตัวว่า
มารับหน่อยพากลับบ้านหน่อยแต่หลานสาวไปรับนางปรานีไม่ได้
จนยี่สิบสี่กรกฎาคมญาติญาติก็พยายามโทรศัพท์หานางปรานีติดต่อไม่ได้
โทรศัพท์หาสามีของนางปราณีนายอนุชาค่ะ ก็ไม่รับสายเลย เขาโทรไว้ครั้งสุดท้ายก็วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม ครับ โทรว่าอะไรบ้าง โทร ไปหาไอ้หลานเขาให้มารับเพราะว่า แม่อยู่ไม่ไหว
เนี่ยค่ะในทึ่งก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ

ยืนยันว่าหลานสาวฝันหลานสาวฝันจริงฝันว่านางปรานีถูกฆ่า
แล้วก็ฝังอยู่ในไร่ของสามีใกล้สวนพริกสวนมะเขือ
แล้วพอไปขุดเจอชิ้นส่วนจริงตรงตามที่หลานสาวฝันเลย
ก็เลยคาดว่าตัวสามีของนางปรานีเนี่ยอาจจะเคลื่อนย้ายศพออกไปจากพื้นที่แล้ว
แล้วก็หลบหนีไปอ้างว่าไปทำงานกรุงเทพ
แล้วก็ญาติญาติบอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องเข้าแจ้งความอย่างเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ ครับ
ครับยากขึ้นอยู่แต่ว่าเราแทงอะแทงแล้ว
มันนิ่ม ก็เลยลองขุดดูครับ ขุดแล้วทีนี้เจอเจอเส้นผม ก็เลยหยุด หยุดให้เขามารอตรวจสอบนะครับ อ่า ทีนี้ขุดไปก็ไม่เจอ นะครับ เจอฟันกับผมนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาย้ายไปตรงไหนแล้วครับ ตอนนี้นะ
ทีนี้เบื้องต้นนะคะครอบครัวของนางปรานีก็ต้องแจ้งความเรื่องของคนหายเอาไว้ก่อน

หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องตามตัวสามีของนางปรานีก็คือนายอนุชาเนี่ยค่ะมาให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องหาผลตรวจ ดี เอ็น เอ ชิ้นส่วนฟันที่เจอเส้นผมที่เก็บได้
แล้วก็ตรวจดูว่าไปตรงกับในทึ่งหรือเปล่าเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบดูว่าเป็นลูกสาวของในทึ่งหรือเปล่า

ส่วนอะไรที่เจออยู่ในดินนะคะแล้วก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ตอนนี้ตัวสามีของนางปรานีก็อ้างว่าไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าติดต่อไม่ได้เลย